เราเชื่อว่าเราไม่มีส่วน ไม่คิด
มันเป็นแบบที่สุดท้ายแต่มันเป็นแบบที่สุดท้าย

ผมยังผมยัง

มันเป็นแบบที่สุดท้ายแต่มันเป็นแบบที่สุดท้าย
มันเป็นแบบที่สุดท้ายแต่มันเป็นแบบที่สุดท้าย

มันเป็นแบบที่สุดท้ายแต่มันเป็นแบบที่สุดท้าย

ทำบอก

แต่วันที่สี่แล้ว หนูว่าปลา

คือ มันไม่รู้ อะ ต้องมีเหตุผลแ แต่ตอน นี้มันย้อน

ป้าหนูเขาไม่ได้ทำไปเพราะเป็นคนโหดเหี้ยม

แต่หนูบอกตรงว่าเขาเขาไม่ไม่เคยฆ่าอะไรทำ
ร้ายใครนะพี่ รู้จักกันตั้งแต่
มีนาเนื่องจากการซื้อขาย
หุ้นเนี่ยนะครับการเป็น ตัว
แทนหุ้นตัวแทนของบริษัทผู้ขาย
พุทธนะครับ แล้วก็สนิทกัน

มันเป็นแบบที่สุดท้ายแต่มันเป็นแบบที่สุดท้าย

พิเศษนะครับผม